นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีจำนวน ยี่สิบสี่ คน
เข้ารับประกาศนียบัตรหลังจากผ่านการอบรม

ภายในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดอนเมือง
ซึ่งผลงาน สาม นัดในการอุ่นเครื่องของนักเตะชุดนี้
ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้
ซึ่งรายการนี้นะครับทีมไทยคว้าแชมป์ได้ใน สอง ปีที่ผ่านมาครับ